อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องตามความคืบหน้าเนี่ยนะคะ
กรณีที่ผู้หญิงคนนึงไปเบิกเงินล้าน
เสร็จแล้วก็มีโจรชุดดำสองคน
ไปบุกปล้นเงินจากผู้หญิงคนนี้
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นบริเวณธนาคารกรุงเทพ

แล้วหลังจากนั้นสองโจรชุดดำก็หนีไปลอยนวล
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องตามล่านะคะ
โดยเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นเนี่ยสิบโมงเช้าที่ผ่านมานะคุณผู้ชม
วิทยุหนึ่งเก้าหนึ่งสภ.เชียงแสนได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนร้ายสองคน
ชิงทรัพย์ลูกค้าที่เขามาเบิกเงิน
ที่บริเวณธนาคารกรุงเทพสาขาเชียงแสน

ได้เงินไปหนึ่งล้านห้าหมื่นบาท
พลเมืองดีเนี่ยถ่ายคลิปเอาไว้ได้ด้วยนะคะ
เดี๋ยวดูคลิปที่พลเมืองดีเขาถ่ายได้หน่อยค่ะ
โจร โจร โจรลบปืนมัน โจร กลัวแล้ว กูเห็นสีท่าไม่ดีโจร
โจรเนี่ยนะฮะ ใช่นี่คือเขาอยู่ชั้นบนนะ
แล้วก็ถ่ายคลิปได้ตอนที่โจรมันขึ้นมอเตอร์ไซค

ผู้เสียหายคือนางวัชรินบรรจงเลขาอายุสี่สิบหกปี
ที่เป็นเจ้าพนักงานบัญชีของสหกรการเกษตรเชียงแสนเนี่ย

หลังจากที่โดนปล้นแล้วนี่ผู้หญิงคนนี้เนี่ยแหละค่ะ

เนี่ยได้รับมอบหมายจากสหกรการเกษตรเชียงแสน
ให้มาเบิกเงินหนึ่งล้านห้าหมื่นบาท
ทีนี้พอเบิกเงินเสร็จแล้วก็เอาใส่ถุงเงิน

มาขึ้นรถอิซูซูสี่ประตูสีบรอนเงิน
ทะเบียนกไก่ต่อเต่าห้าแปดสองเชียงราย

ซึ่งมีคนขับรถนั่งอยู่ข้างในนะ
คือนายขจรริยสาร

มีผู้ชายที่สวมหมวกกันน็อกปิดบังใบหน้ามาเคาะกระจก
ที่ประตูด้านที่คุณวัชรินนั่ง
เสร็จแล้วเปิดประตูมาปุ๊บ
ก็ถาม ว่า อ้าวมีอะไร
ชายคนนั้นเนี่ยนะคะก็สะพายเป้แล้วก็ล้วงมืออยู่ในกระเป๋าเป้
แล้วก็เอื้อมมือมาคว้าถุงเงินที่วางเอาไว้ที่คอนโซลแบบเร็วมากคุณผู้ชม
เสร็จแล้วเขาก็ชักปืนออกมาจากกระเป๋าเป้แล้วก็ตะโกนบอกเลยห้ามตามมานะ
ทีนี้คนร้ายวิ่งอ้อมไปหลังรถค่ะ
ซึ่งก็มีคนร้ายอีกคนที่เขาติดเครื่องมอเตอร์ไซค์รอรับอยู่
แล้วก็ขี่ไปทางซอยข้างร้านทวียนต์อย่างรวดเร็วนะคะ
ได้ยินเสียงพูด ก็คือมาเคาะอย่างเดียว เขาก็บอกแล้วหนูหันไปคือว่าเขายืนข้างนี้เขาก็ว่าเรื่องที่อยากให้มาเข้าใจคือผมก็ห่วงน้องเขาเลย
เลยลืมไปก็เลยแบบบอกแล้วว่าหิวยังอยากตัวแบบนึกว่าหิวอะค่ะนึกว่าน้องจะออกไปก็เลย
โอ้โหนี่คุณผู้ชมก่อเหตุอุกอาจมากเลยนะสิบโมงเช้าอะค่ะ
ตำรวจสภเชียงแสนก็บอกว่าตอนนี้สายตรวจเขาต้องออกเร่งล่า
ติดตามเส้นทางที่คนร้ายหลบหนี
คือปรากฏว่ามันไปเจอหลักฐานด้วยค่ะ

ปรากฏว่าคนร้ายไปทิ้งหมวกกันน็อกเอาไว้ที่ถนน
ซอยหลังธนาคารเกษตรและสหกรการเกษตร
ทีนี้ก็เลยต้องมาไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิด
แล้วก็เมื่อกี้นี่เองคุณผู้ชมมีรายงานเข้ามาแล้วนะคะ
ปรากฏว่าจับได้แล้วคนร้ายที่มาชิงเงินล้านกว่าบาทไปเนี่ย
ซึ่งเป็นอดีตเจ้าหน้าที่สหกรณ์การเกษตรเชียงแสน
เคยทำงานอยู่ถูกไล่ออกไปแล้ว
แต่ทีนี้ปมของการมาก่อเหตุเนี่ยอยู่ระหว่างการสอบสวนนะคะว่าเพราะอะไร
แต่ทีนี้เขาน่าจะรู้ความเคลื่อนไหวภายในสหกรณ์นะ
ว่าเมื่อไหร่จะมีการขนเงินเมื่อไหร่อะไรอย่างนี้นะฮะ
นี่แหละครับล่าสุดแล้วนะฮะจับตัวได้แล้วนะครับ